ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเราตามความคืบหน้าให้
ต่อเนื่องจากรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เป็นกรณีเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ที่ถูกข่มขืนกระทำชำราวนานนับปีนะคะ
ข่มขืนจากผู้ชายห้าคน
เป็นทั้งผู้รับเหมาเป็นทั้งคนงาน
เรื่องนี้เนี่ยทางคุณพ่อของเด็กได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันและที่สนประเวศ
แต่ดูเหมือนว่าคดีไม่คืบหน้าก็เลยมาร้องกองปราบค่ะ
เพื่อให้ตามความคืบหน้าของเรื่องนี้หน่อย
แล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะเล่าให้ฟังลำดับเหตุการณ์นะคะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ได้พาพ่อของเด็กนะคะและพาเด็กหญิงผู้เสียหายวัยสิบสี่ปี
ไปร้องกองปราบเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ชายห้าคนที่ก่อเหตุ
รวมถึงให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงด้วยค่ะ
มีผู้หญิงสองคนที่ทำหน้าที่เป็นลักษณะคล้ายกับนางนกต่อค่ะ
ลวงน้องผู้เสียหายให้ออกจากบ้านไป
คุณพ่อเล่าลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มีผู้หญิงคนนึงชื่อว่านางสาวใหม่
เป็นคนสนิทกับครอบครัวนี่แหละค่ะโทรศัพท์ไปหาลูกสาว
ชวนให้หนีออกจากบ้าน ที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ให้ไปอยู่กับครอบครัวของนางสาวใหม่ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง หลังจากนั้นเนี่ยค่ะลูกสาวก็ถูกผู้รับเหมา
และคนงานก่อสร้างสี่คนกระทำชำราวนานอยู่หลายเดือนนะคะ
ลูกสาวพยายามติดต่อมาทางหลานสาวซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ
ติดต่อให้ช่วยบอกว่าอยากหนีออกจากแคมป์คนงานก่อสร้างนี้
แล้วก็ไม่อยากจะได้รับความช่วยเหลือจากพี่สาวเพราะกลัวจะถูกทำร้ายจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มาเดือนกรกฎาคมปีนี้เนี่ยค่ะลูกสาวหนีออกจากแคมป์คนงาน
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ มาอยู่กับหลานสาวคนที่ขอความช่วยเหลือค่ะ
แคมป์คนงานย่านประเวทกรุงเทพแต่ปรากฏว่าพอมาอยู่ที่เนี้ย
ก็ถูกผู้รับเหมาชื่อว่าในตั้มล่อลวงไปข่มขืน
กระทำชำราวที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งแถวแถวนั้น ในตั้มเนี่ยทำร้ายร่างกาย
ด้วยการบีบคอ ขู่ด้วยนะคะ ว่าอย่าไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ต่อให้แจ้งความก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะตัวเขาเนี่ยเป็นทนาย
มีความรู้ด้านกฎหมายขู่เอาไว้แบบนี้หลังเกิดเหตุครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อก็เลยไปรับตัวลูกสาวจากแคมป์คนงานย่านประเวทกรุงเทพ
กรกฎาคมค่ะพาไปตรวจร่างกายค่ะ
แล้วทางคุณหมอบอกว่ามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็เลยพาลูกสาววัยสิบสี่ไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
กับตำรวจสพกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันและสนประเวศคือทั้งสองท้องที่เลย
แต่คดียังไม่มีความคืบหน้าก็เลยตัดสินใจมาร้องทุกข์ที่กองปราบ
อยากจะให้กองปราบดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุทั้งหมดค่ะ
ทีนี้ค่ะลูกพี่ลูกน้องของเด็กหญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ให้ฟังว่าเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยโทรศัพท์ไปเล่าเรื่องให้
เกิดที่เกิดขึ้นให้ฟังตลอดเลยที่ผ่านมาพยายามจะหนีแล้ว
ค่ะพยายามจะหนีออกจากแคมป์คนงานก่อสร้างแต่น้องเขาหนี
ไม่ได้หนึ่งเลยคือน้องเขาไม่มีเงินสองคือน้องเขาไม่รู้
เส้นทางในการเดินทางอะค่ะไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนตัว
ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวส่งเงินให้เดี๋ยวไป
รับตัวออกมาจากแคมป์คนงานก่อสร้างแต่เด็กผู้หญิงผู้
เสียหายปฏิเสธนะคะเพราะน้องเขากลัวว่าจะถูกทำร้าย ที
นี้ค่ะกว่าจะรู้ว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายถูกผู้ชาย
ห้าคนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยก็ต้องใช้วิธีถามแกมัง
ครับอะถามย้ำไปเรื่อยน้องผู้เสียหายก็เลยเล่าให้
ฟังในที่สุดนะคะ
ว่าหนูอยากหนีแต่หนูไม่มีเงินเขาคือทางผู้รับเหมาเขาไม่ให้เบิกเงิน
หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะคือเขาไม่มีค่าใช้จ่ายคือหนึ่งน้อง
ยังอายุน้อยเกินไปคือเขายังไม่รู้การเดินทางยังไง
อะไรยังไงอะค่ะเหมือนกับแค่ว่ามาเคาะประตูห้องน้อง
แล้วน้องไม่รู้ว่าใครก็เข้าไปข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราสอบถามแบบเหมือนบังคับถามแกอย่างเงี้ย
ถึงจะหลุดมาทีละครั้งละครั้งอะค่ะหนูบอกกับน้องว่าเดี๋ยวพี่จะส่งเงินไปให้
ส่วนน้องบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวหนูกลับเองแล้วพอบอกหนูจะไปรับ
แกบอกว่าไม่ต้องมาแล้วหนูกลับเองทำไมถึงปฏิเสธคือเขากลัวทางนู้นด้วย
คือกลัวทางคุณสำเริงเขาบอกไม่ต้องหนูกลัวอะไรประมาณเนี้ย
คือเขากลัวทางนู้นตีหรือด่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกกับหนูว่าหนูกลัว คือถ้าตามคำบอกเล่าของน้องที่บอกกับทางคุณพ่อเนี่ยนะฮะ
ตอนที่ไปทำงานอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ย
ไปอยู่กับ คนที่พ่อของเขาเคารพนับถือ แล้วก็เรียกว่าเป็นแม่บุญธรรมนะฮะ
ถูกผู้ชายที่อยู่ที่แคมป์คนงานที่นั่นเนี่ยข่มขืนสี่คนนะฮะ
แต่ไม่ใช่พร้อมกันสี่คนนะครับต่างคนก็ต่างทำ
โดยหนักสุดเนี่ยคนที่เป็นสามีของแม่บุญธรรมเนี่ยเด็กบอกว่าข่มขืนน้องเนี่ยสามเดือน
ข่มขืนแบบวันวันเว้นวันใช่แล้วก็ยังมีแบบลูกหลานที่เป็นวัยรุ่นอีกสองคน
อีกคนนึงเป็นคนงานก่อสร้างที่อยู่ในแคมป์ด้วยกัน
แต่ตัวผู้หญิงที่เป็นแม่บุญธรรมวันนี้ออกมาปฏิเสธ ปฏิเสธเฉพาะตัวสามีเขานะ ค่ะ
อืมบอกว่าสามีเขาเนี่ยไม่ได้ทำแน่แน่แต่คนอื่นเขาเขาไม่รู้
ส่วนคนสุดท้ายในภาพเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับที่อ่า
มีเสื้อคลุมสีดำแล้วก็เสื้อข้างในสีฟ้าฟ้าเขียวเนี่ย
นี่คือคนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่ชนบุรี ค่ะ น้องหนีจากไอ้คนที่ข่มขืนสี่คนที่หาดใหญ่สงขลา
มาอยู่กับญาติ มาทำงานก่อสร้างที่ชนบุรีก็ได้
มาได้วันเดียวน้องบอกว่านายคนนี้ที่เป็นผู้รับเหมา ชวนบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อขนม
แล้วขับรถจากชนบุรีพาเข้ากรุงเทพเข้าโรงแรมแล้วก็ข่มขืนเลย นะฮะ ซึ่ง
ผู้ที่ถูกกล่าวหาที่ตกเป็นจำเลยของสังคมคนนี้นะครับคือในตั้มหรือว่าช่างตั้ม
อ่าเขาบอกว่าเขาไม่ขอให้รายละเอียดอะไรเพราะตอนนี้อยู่ระหว่างเจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหาย
เพื่อตกลงชดใช้ค่าเสียหายนะครับ ซึ่งหลังจากที่ช่างตั้มได้โทรศัพท์มาหาผู้เสียหายแล้วบอกว่า
โอนเงินให้พรุ่งนี้เพื่อให้เรื่องจบ แล้วได้มีการพูดถึงพฤติกรรมของเด็ก
ว่าเด็กเป็นแบบนั้นเด็กเป็นแบบนี้นะคือ พูดง่ายง่ายอะ
คือประมาณจะบอกว่าเด็กก็ให้ท่าเขาอะอืม
โอ้โหเด็กผู้หญิงที่เสียหายได้ยินเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยนะครับ
พ่อเนี่ยต้องปลอบนะฮะปลอบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจัดการเอง
พ่อจะไม่ปล่อยให้คนที่ทำกับลูกสาวต้องลอยนวลอย่างเด็ดขาด

ต้องห่วงลูก ใครมาทำอะไรลูกของพ่อ
ไม่ได้ พ่อไม่ยอมให้เด็ดขาด
จะเอาชีวิตแรกพ่อก็ยอม ลูกใครใครก็รัก
คือที่พ่อของน้องเขาคุยกับ ในตั้มหรือช่างตั้มเนี่ย
ไม่ใช่ว่าตกลงจะรับเงินรับทองรับค่าเสียหายอะไรนะครับ
แต่เขาพยายามคุยให้เห็นว่านายคนนี้เนี่ยทำลูกสาวเขาจริง
อย่างนั้นจะพยายามต่อรองจ่ายเงินจ่ายค่าเสียหายทำไมนะครับ
ซึ่งพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายก็เตรียมจะประสานไปยัง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
ให้มาช่วยดูแลลูกสาวด้วยนะครับ
ล่าสุดทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
ติดต่อมาที่พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายแล้วนะครับว่า
คดีนี้ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับการเยียวยาผู้เสียหายได้นะครับ
คือพ่อบอกว่าตอนนี้ลูกสาวก็มีอาการซึมเศร้าตลอดเวลาเลยนะคะ
หวาดกลัวผู้คนไม่กล้าคุยกับคนเลยอะค่ะ
ทีนี้สำหรับแคมป์คนงานก่อสร้างที่ถือว่า
เป็นพื้นที่ในการเกิดเหตุก็มีสองจุดด้วยกัน
ที่แรกก็คือที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
อีกที่หนึ่งก็คือเป็นแคมป์คนงานย่านประเวทที่กรุงเทพ
ซึ่งก็คือในตั้มผู้รับเหมาในแคมป์คนงาน
สุดท้ายที่ประเวทสองท้องที่นี้
ทางคุณพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเอาไว้หมดแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะเข้าไปดู
แคมป์คนงานก่อสร้างเนี่ยมันอยู่กันลักษณะไหนยังไง
ถ้ามีเหตุการณ์ข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้น
มีใครรู้ไหมมีใครเห็นเหตุการณ์มีใครรู้เบาะแสอะไรบ้างไหม
ทีมข่าวก็ไปที่แคมป์คนงานในอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
ก็ไปเจอคนงานผู้หญิงที่อยู่ในแคมป์นี้นะคะ
ก็พูดถึงน้องผู้หญิงผู้เสียหายค่ะ
ก็บอกว่าน้องผู้เสียหายจริงแล้วเป็นเด็กดีมากนะคะ
เข้ากันได้กับทุกคนไม่เคยมีปัญหาอะไรไปทำงานก็ร่าเริง
อยู่หน้างานเนี่ยก็จะเป็นคนขึ้นกระเบื้อง จับกระเบื้องส่งต่อ
ถ้าอยู่ในบ้านก็จะช่วยล้างถ้วยล้างชาม
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเสร็จงานช่วงเย็นเบิกเงิน
แล้วก็ไปซื้อขนมตามภาษาเด็ก
น้องออกไปจากแคมป์คนงานแห่งนี้นะคะที่สงขลาเนี่ยเดือนกว่าแล้ว
คนงานผู้หญิงที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เขาไม่รู้นะว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในแคมป์นี้
ถ้ามีปัญหาอะไรจริงคนอื่นก็น่าจะพอรู้พอเห็นบ้าง
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใครจะอ้างยังไงก็แล้วแต่นะครับ
แต่เด็กคนนี้เนี่ยเพิ่งอายุสิบสี่ใช่ค่ะ

ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาอ้างว่า
ยังไงก็ผิดกฎหมาย ใช่นะครับ ยังไงก็เป็นผู้เยาว์อยู่ดีค่ะ